กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุนะครับว่าสถานการณ์ปะการังฟอกขาวปีนี้
ทวีความรุนแรงขึ้นถึงขั้นวิกฤตหลายพื้นที่ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากอุณหภูมิน้ำในทะเลที่สูงขึ้น
พร้อมกับเตรียมประกาศห้ามดำเนินกิจกรรมที่กระทบแนวปาการังเด็ดขาด แปด จุด
จากทั้งหมด สามสิบสาม จุดที่ได้รับผลกระทบนะครับ
รวมถึงประกาศปิดเกาะตาชัยตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมนี้อย่างไม่มีกำหนดครับ
ปรากฏการณ์เอลนิโยบริเวณฝั่งตะวันออกและกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกในปีที่ผ่านมา
ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น

รังฟอกขาวรุนแรงในน่านน้ำไทยตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงขณะนี้
ยังคงมีการฟอกขาวต่อเนื่อง
โดยเฉพาะที่บริเวณเกาะมะพร้าว
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ปะการังฟอกขาวรุนแรงมากกว่าร้อยละ
ล่าสุดอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ปากการังฟอกขาว

ว่าพบปากการังฟอกขาว สามสิบสาม จุด

และฝั่งอันดามัน สิบหก จุด
มีระดับความรุนแรงของการฟอกขาว

แบ่งเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล ยี่สิบห้า จุด
นอกอุทยานทางทะเล แปด จุด
โดย แปด จุดที่พบปะการังฟอกขาวรุนแรงมากคือ

เกาะทะลุเกาะเหลื่อมจังหวัดประจวบคีริคัน

เกาะราชาใหญ่แหลมพันวาและ

พร้อมเตรียมประกาศห้ามดำเนินกิจกรรม
ที่จะส่งผลกระทบกับแนวปาการัง

เพียงจะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติ
ส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

ในการลดผลกระทบและภัยคุกคามจากมนุษย์
ที่มีต่อแนวปาการังช่วงวิกฤต
ฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนการประกาศปิดเกาะตาชัยชั่วคราว

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กล่าวว่าต้องการฟื้นฟูสภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์
และสิ่งแวดล้อมทั้งบนเกาะและในทะเล
ไม่ใช่เฉพาะผลกระทบจากปากการังฟอกขาวเพียงอย่างเดียว
แต่เนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยว
เกินกว่าศักยภาพของเกาะจะรับได้
อาจพิจารณาให้เปิดเกาะได้อีกครั้ง
หากสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เรามีประกาศเพิ่มก็คือที่เกาะตาชัยนะครับ
เกาะตาชัยนี่เรามีปัญหาเรื่อง ทรัพยากรด้านอื่นๆนะครับ
เนื่องจากปริมาณนักท่องเที่ยวที่ลงไปเกาะตาชัยค่อนข้างจะเยอะ
ผมก็ได้ได้เซ็นประกาศปิดเกาะตาชัยเป็นการชั่วคราวไม่มีกำหนด
เห็นด้วยกับนักวิชาการทางทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เสนอให้มีการปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะปะการังฟอกขาว

และเตรียมเสนอปิดอ่าวมายาหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี

โดยเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว
จะต้องมีการสำรวจและวางแผน
ศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจนว่า
จะต้องปิดระยะยาวหรือปิดเฉพาะช่วงฤดูมรสุม
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว ข่าวไทยรัฐทีวี